มาดูภาพนี้ค่ะ เป็นปกติเวลาเราเห็นไม้กั้นทางรถไฟ
เราก็ต้องหลบหลังไม้ถูกไหมคะ ต้องไม่เข้าไปเลยละฮะ
แต่ไม่เข้าใจรถจักรยานยนต์คันนี้จริงคนที่เขาขับรถตามมาที่เขาอยู่หลังไม้กั้นนะคะ
เขาก็ไม่เข้าใจรถจักรยานยนต์คันนี้จริงว่าทำไมถึงไปจอดอยู่แบบนั้นเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
เอาแล้วมึง เอาแล้ว มึงนี่มันก็ไม่ธรรมดา
ทางนิติการรถไฟเขาก็มี เขาก็บอกให้อยู่ข้างนอกไม้กั้น
ไฟมาแล้วนะนะมึง แล้วอยู่ข้างใน

มาเปิดหมวกกันน็อกมองหน้าผมทีหนึ่ง

เขาก็แบบชะลอไปช้าเลย
คนที่อยู่ด้านหลังที่ถ่ายคลิปเขาก็พยายาม

ที่มันระหว่างตัวคนขี่รถจักรยานยนต

คือมันไม่ถึงขั้นอยู่บนรางรถไฟหรอก

ถ้ารถไฟมาเร็วเนี่ยมันจะดูด

เราก็ไม่รู้เหตุผลของจักรยานยนต์คันนี้นะ

ตอนรถไฟผ่านมันหวาดเสียวไง รถไฟเขาค่อย
ไปนะใช่ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรหรอกแต่ว่ามันก็หวัดเสียวว่าไม่ควรจะเข้าไป
ทีมงานของเราตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าผ่านไปแล้ว
แล้วไม้กั้นรถไฟลงมาแล้วก็ออกไม่ได้ไง
ถอยก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ได้เลยค้างอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ เนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างไม้กั้นอันหน้ากับอันหลัง
แต่ถ้าผ่านไปแล้วแล้วออกไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าขึ้นลง
มันก็ต้องขึ้นลงพร้อมกันทั้งสองฝั่งอืมตอนที่ฝั่งเนี้ยฝั่งที่รถจอดอยู่
เขาถ่ายคลิปเนี่ยตอนที่ไม้จะลงแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณก็ไม่ได้หยุด
พุ่งไป แล้วกะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยพ้น แล้วมันก็ไม่พ้น
ไม้ตรงข้างหน้าก็ลงพอดีเหมือนกัน เอาเป็นว่ามัน น่ากลัวนะคะ
มันก็ไม่ควรจะหยุดตั้งนานแล้วอะเออไม่ควรเข้าไปอะ จริงค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า
ไม่ใช่แค่น่ากลัวแล้วก็หวัดเสียวเป็นอันตราย
มันถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะครับคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้
แล้วก็มีแคปชั่นในลักษณะที่ว่าจะฆ่าตัวตายแต่เช้าเลยเหรอ
อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นความผิดนะคะตามพรบจราจรทางบกนะคะ
เมื่อมีสัญญาณเตือนแบบนี้ต้องชะลอต้องหยุดนะคะ
ต้องห่างจากรางรถไฟอย่างน้อยห้าเมตรอันนี้คือกฎหมายเลย
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
คุณผู้ชมอาจจะมองว่าอุ๊ยทำไมมันน้อยจังโทษห้าร้อยบาท
แต่ถ้าฝ่าฝืนสัญญาณเตือนแล้วเกิดอุบัติเหตุอ่า

อาจจะถูกดำเนินคดีฐานขับรถโดยประมาทอันนี้โทษหนักเลยค่ะ
มีอัตราโทษจำคุกสูงสุดถึงสิบปีปรับสูงสุดสองแสนบาท

คนโพสต์เขาไม่ได้บอกพี่กัดเอาไว้นะฮะ
แต่ว่าดูจากขบวนรถไฟแล้วก็มองผ่านเร็ว

ว่าจุดไหนของจุดทางร่วมรถไฟตรงนี้นะครับ